สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามกับผมชนะเดชพิรัตนามงคลนะครับ
คืนนี้ไปเริ่มกันที่การประกาศรางวัลในงานกีฬาแห่งชาติ
ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ครับ ซึ่งทีมฟุตบอลทีมชาติไทย
ก็คว้ารางวัลทีมยอดเยี่ยมไปนะครับขณะที่หัวหน้าผู้ฝึกสอนของพวกเขา
อย่างซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองก็คว้ารางวัลผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยมครับ
การกีฬาแห่งประเทศไทยครับจัดงานประกาศเกียรติคุณวันนักกีฬาแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ
ก็ได้รับเกียรติจากพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกอบรองนายกรัฐมนตรี
เป็นประธานในงานมอบรางวัลสำหรับรางวัลสำคัญในงานก็ประกอบไปด้วย
รางวัลนักกีฬาสมัครเล่นชายดีเด่นนะครับตกเป็นของสุพักเศรษฐุระ
ขณะที่รางวัลนักกีฬาสมัครเล่นหญิงดีเด่นเป็นของสุธิยาจิลเฉลิมมิตร
ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็ป้องกันแชมป์โลกไว้ได้ถึง สาม ไฟล์นะครับด้วยกัน
เอาชนะโจซื่อเหมิงจอนเรียลคาซิเมโรและเมียงโคลี
ส่วนทางด้านซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย
คว้ารางวัลผู้ฝึกสอนกีฬาสมัครเล่นดีเด่นเช่นเดียวกับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับ
ที่ได้รางวัลทีมกีฬาดีเด่นจากผลงานลงเล่นฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบคัดเลือกโซนเอเชีย ห้า นัดไม่แพ้ใคร
ส่วนรางวัลผู้บริหารดีเด่นครับต้องให้เขาคนนี้เลย
นายเนวินชิดชอบครับประธานสโมสรบุรีรำยูไนเต็ด
ซึ่งพาทีมประสาทสายฟ้าสร้างประวัติศาสตร์ครับ
คว้าแชมป์ห้ารายการในปี สองพันห้าร้อย
รวมทั้งนายจุตินันพิรมพักดี
ประธานคณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งประเทศไทยครับ
สนับสนุนทัพนักกีฬาคนพิการ
จนสามารถคว้าเจ้าเหรียญทองอาเซียนพาราเกมที่ประเทศสิงคโปร์

สำหรับรางวัลยอดเยี่ยมในสาขาอื่นนะครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามเพิ่มเติมได้ที่แอปพลิเคชัน มายไทยรัฐครับ